คุณผู้ชมคะเมื่อวานเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุ
มีคนเสียชีวิตอยู่ในสวนสวนตรงนั้นมันเป็นลักษณะเหมือนป่าโปร่ง
แล้วพอไปตรวจสอบดูนะตรงนั้นมีเหมือนกับร่องรอย
การถูกเผาไหม้ดูสิ กว้างเป็น ไร่เลยนะ แล้วคนตายเนี่ย อ๋อเผาราบเออ ครับ
สภาพศพคือไหม้ค่ะโดนไฟอะ
โดนไฟเนี่ยไหม้ทั่วร่างเลยนะคะ
นี่เขาโดนฆาตกรรมหรือยังไง
ตอนแรกตอนแรกก็คิดว่ามันคือการฆาตกรรมหรือเปล่า

มันไม่น่าจะใช่ฆาตกรรมค่ะ

พลึบมาติดเสื้อผ้าติดที่ตัวหนีออกมาไม่ทัน
แล้วก็โดนไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
นี่ตำรวจภูทรบ้านกล่ำที่จังหวัดระยองนะคะ
พอได้รับแจ้งเมื่อวานเกิดเหตุช่วงประมาณหกโมงเย็นนะคะ
ก็รีบไปในจุดที่เกิดเหตุเลยเป็นสวนใกล้กับป่าโปร่ง
บ้านอ่าวมะขามป้อมในพื้นที่หมู่หกของอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกับสวนผลไม้
ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเข้าไปดูนะมันมีทั้งเนินเขามีต้นไม้ขึ้นหนาแน่นนะคะ
เจอร่างของผู้ตายคือนายธนดลนำพาอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นแล้วก็เสียชีวิตอยู่กลาง
พื้นที่ป่าที่ถูกไฟไหม้ประมาณไร่หนึ่ง
สภาพศพนะคุณดอมโดนโดนไฟเผาไปกว่าครึ่งอะค่ะ ครับ
แล้วก็มีแผลผู้พองผิวหนังลอก
ข้างศพเนี่ยเจอมีดเป็นมีดขอตกอยู่เล่มหนึ่งด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เก็บมีดเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นเนี่ยนะคะไม่ได้มีบาดแผลถูกทำร้าย
ก็ต้องนำศพส่งที่โรงพยาบาลแกลงต่อไปค่ะ
แล้วทีนี้ไปถามเจ้าของสวนผลไม้
เจ้าของสวนคือนายกำปั่นบอกแบบนี้
บอกว่านายธนดลคนตายเนี่ยนะเป็นคนงานในสวน
คาดว่าตอนนั้นเนี่ยคงจะกำลังทำงานตัดย่าเผาย่าอยู่ในสวนนี่แหละ
แล้วไฟเนี่ยลามมาแบบเร็วไงคะพอไฟไหม้แล้วมันก็ลามเร็ว
ตัวนายธนดลเองคงจะพยายามดับไฟ
แต่จังหวะนั้นด้วยควันมันเยอะมาก
คงจะสำลักควันไฟหมดสติ
แล้วทีนี้ก็เลยทำให้ไฟที่มันไหม้ร่างตัวเองมาหนี
ไปไหนก็หนีไม่ทันทีนี้ก็เลยทำให้เสียชีวิตนะคะ
เบื้องต้นนำร่างส่งชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต้องมีการประสานครอบครัวคนตายเนี่ยให้

จะได้ประกอบสำนวนคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ